สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ

ใช่ค่ะวันนี้แหมมีข่าวบันเทิงมาอัปเดตกันมากมายเลยนะคะ

ขึ้นอันดับหนึ่งกันไปเลยนะคะนั่นก็คือแฮชแท็ก
มิ้งโป๊ะแตกนั่นเองแล้วจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เธอก็ออกมาชี้แจงแถลงไขไปเรียบร้อยแล้ว
ไอจีส่วนตัวว่าเธอเนี่ยแท้งใช่ไหม
และแน่นอนมันก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นนะคะ
รวมไปถึงครอบครัวของกัปตันชนลทรด้วย
ก็คือเขาบอกว่าเขาได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ก็เลยตัดสินใจนำเรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย
พูดง่ายภาษาชาวบ้านก็คือเตรียมฟ้องเตรียมฟ้องฝั่งมิ้งนั่นเอง
มิ้งเนี่ยมาในอินสตราแกรมตั้งสไลด์ไปสี่ซ้าห้าหน้า
ของกัปตันมาหน้าเดียว หน้าเดียวสั้นแต่ได้ใจความเลยว่าเตรียมฟ้องแน่นอนนะคะ
ทันทีที่ทราบเรื่องทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยโทรไปสอบถามรายละเอียด
ก็เป็นไปตามแถลงการนี่แหละค่ะซึ่งได้มีการปรึกษามีการพูดคุยกันเมื่อคืนนี้นะคะ
โดยจะไม่มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวแต่อย่างใด
เรียกได้ว่างานนี้อีกยาวแน่ยาวไปยาวไปนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติการตอบกลับ
ที่ทำให้วงการบันเทิงบ้านเราร้อนระอุอีกครั้งหนึ่ง
คือบางกระแสเขาบอกว่า ชีมิ้งจะมีที่ยืนในสังคมไหม
คือตอนนี้ แพร่แตกอะแพรมิ้งอะแตกเลยตอนแรก กลับไปใช้ชีวิตปกติไหม
ใครที่เชียร์ฝั่งนี้ ย้ายข้างแล้ว จะมีทีมมิ้ง
ตอนนี้แหมโยนชูชีพโยนห่วงยางกันชุดใหญ่แล้ว
คือบางคนเขาก็มองว่าก็เหมาะสมกันดีมีกระแสที่ออกมาว่า
ได้เหรอจริงเหรอก็ว่ากันไปอยากรอดูเหมือนกันนะคะว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไง
เพราะว่าเป็นเรื่องที่หลายคนอยากรู้จริง
ถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นมาจากเรื่องในมุ้ง
แต่ตอนนี้มันออกมานอกมุ้งแล้วก็ออกมาในโลกโซเชียล
เพราะฉะนั้นตามกันต่อตามกันต่อแน่นอน